คณะนักกีฬาทีมชาติทั้งอดีตและปัจจุบันแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมทั้งทำความดีแจกน้ำดื่มเพื่อถวายพระราชกุศล
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานักกีฬาทีมชาติทั้งอดีตและปัจจุบัน
ในประเภทเทนนิสตระก้อและว่ายน้ำจำนวน สิบแปด คน
นำโดยสนฉัตรสัญชัยรติวัฒน์นักเทนนิสทีมชาติไทย
และณัฐฐานันจันกระจ่าง นักว่ายน้ำทีมชาติไทย
ได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ภายในพระบรมมหาราชวัง
จากนั้นนักกีฬาทั้งหมดได้ร่วมเป็นจิตอาสา
แจกน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่มาร่วมถวายสักการะพระบรมศพ
ด้านดนัยอุดมโชค อดีตนักเทนนิสทีมชาติไทยกล่าวว่า
รู้สึกเสียใจกับคนไทยทั้งประเทศ
และการเดินทางมาครั้งนี้ถือเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้าย
ในฐานะนักกีฬาของพระราชา
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้มากราบพระบรมศพ
หลังจากที่ผมได้ทราบข่าวตอนที่ผมอยู่ประเทศจีน
ก็รู้สึกเสียใจนะครับ
แล้วก็รู้สึก ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ

แต่ว่าก็รู้สึกว่าเสียใจ
แล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสกลับมา
แล้วก็ได้มากราบพระบรมศพ